รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
บรรยากาศตรุษจีนนี้เห็นสีแดงก็รู้สึกได้ถึงความเป็นมงคลนะคะ
แล้วก็มีแต่สิ่งดีเฮงปังกันนะคะ
แต่ว่าถามว่าฝนตกแบบนี้จะดีหรือเปล่าอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ตอนบนไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงอากาศก็ยังคงหนาวเย็นอยู่บ้างนะคะ
แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือภาคใต้ค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้นี่แหละ
เนื่องจากว่ามีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพัดพาดผ่านภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ทำให้ช่วงนี้มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะแถบตอนล่างของประเทศไทยอย่างเช่นจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงยะลาสตูลลงไปถึงสงขลากันเลยทีเดียวค่ะ
ดังนั้นเราต้องวางแผนการพยากรอากาศการคาดการณ์อากาศกันให้ดีนะคะ
นับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบห้ามกราคมค่ะมาดูภาคเหนือและภาคอีสานกันนะคะ
ดึกถึงเช้าเนี่ยอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าอากาศแห้งค่ะยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สองถึงสิบสอง องศา มีลมพัดแรงค่ะ
เกษตรกรต้องดูแลร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอและใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยระวังไฟไหม้ด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นนะคะดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีลมพัดแรงค่ะ
ส่วนที่มีฝนบริเวณท้องทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย
เกษตรกรควรหาวัสดุป้องกันลมให้กับสัตว์เลี้ยงลดการให้อาหารสัตว์น้ำและควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงเพราะมีลมพัดแรงเลยค่ะ
ส่วนภาคใต้ทางตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนตกหนักทางตอนล่างของภาคตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่โดยเฉพาะอ่าวไทยนะคะ
จะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรโดยเฉพาะจุดที่มีฝนดังนั้นให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
อุณหภูมิโดยเฉลี่ย สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะส่วนเกษตรกรที่ทำการเกษตรให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติและโรคเชื้อราในยางพารานะคะ
สำหรับวันนี้นะคะภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนไปไหนมาไหนก็พกร่มเอาไว้หน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็เดินทางกันให้ปลอดภัยค่ะส่วนใครจะไปท่องเที่ยวภาคใต้ท่องเที่ยวทะเลช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะคะว่าคลื่นอาจจะสูงหน่อยอาจจะไม่เหมาะค่ะส่วนภาคเหนือภาคอีสานก็อากาศหนาวเย็นแล้วก็มีแดดตอนกลางวันนะคะสำหรับวันนี้เตรียมตัวไปไหว้บรรพบุรุษกันต่อก่อนแล้วกันนะคะส่วนพรุ่งนี้วันเที่ยวก็มาเช็คสภาพอากาศกันใหม่ลาไปก่อนนะคะ